เรื่องนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวต้องให้ดูแล้วก็เตือนภัยกันหน่อยนะคะ
เพราะอะไรรู้ไหมผู้หญิงคนนี้เธอบอกว่ามัน
สั่งพัสดุไปแล้วของไม่ได้สักที
ทีนี้พอกดลิงก์ไปปั๊บติดตั้งแอปปุ๊บ

ใช่ค่ะเอาอีกแล้วนี่แหละถึงจะต้องเตือนภัยกันไง

เรื่องนี้คนที่เดือดร้อนเนี่ยเธอขายเสื้อผ้า
คุณนิตยาลือแสนค่ะ
เอาหลักฐานมามาร้องขอความช่วยเหลือ
สำนักงานกฎหมายธนิดาที่นนทบุรีนะคะ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าเปิดร้านอยู่ที่ห้างแถวรามอินทรา
เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยเมื่อวันที่หกเนี่ย
น้องสาวสั่งข้าวเม่านะสองโล
ผ่านบริษัทขนส่งพัสดุชื่อดังเลย
วันก็แล้วเฮ้ยถ้าเกิดส่งในประเทศ

มาบอกว่าเป็นบริษัทขนส่งพัสดุนี้นี่แหละ
มีลิงก์ให้ตรวจสอบพัสดุมาแบบนี้เลยคุณผู้ชม

เธอก็คิดว่าเฮ้ยงั้นแปลว่า
ข้าวเม่าเนี่ยมันมีปัญหาในการขนส่งแน่เลย

พอกดลิงก์ปั๊บมันก็จะเริ่มให้กดเปิดใช้งานแอปใช่ไหม
เธอก็กดไปก็ติดตั้งอะไรไปตามนั้นนะคะ
แล้วพนักงานโทรศัพท์มาบอกว่าให้ทำตามที่แอประบุไว้เลย

ปรากฏมือถือค้างค้างอยู่แป๊บนึง
ตรงนี้จุดอันตรายแล้วนะ ใช่ ตรงนี้ต้องเตือนภัยเลยค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีแอปของบริษัทขนส่งโผล่มาสองอันอยู่หน้าจอ
หลังจากนั้นแอปธนาคารแจ้งเตือนมาเลยว่ามีการเข้าถึง ครับ
แต่ตัวเธอเข้าแอปธนาคารไม่ได้
อันนี้คือแอปธนาคารจริงแจ้งเตือนมา
ใช่ว่ามีการเข้าถึงข้อมูลเธอบัญชีของเธอ
แต่เธอนะตอนนั้นเธออยู่ที่ร้านไงแล้วอยู่ที่ห้างด้วย
ก็เลยรีบไปที่ธนาคารที่ห้างเลยขอตรวจสอบเงินในบัญชี
ปรากฏว่าโดนมิจฉาชีพเข้าแล้วไง
โอนเงินจากบัญชีไปเนี่ยเจ็ดหมื่นกว่าบาทค่ะ
เงินเราได้ออกไปสองยอด
เป็นยอดสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ
แล้วก็ยอดที่สองก็จะเป็นยอด
กว่าบาทนะคะเพราะว่ารวมทั้งหมดก็เป็นเจ็ดหมื่นกว่า
ก็คือระยะเวลาที่เงินออกไปเพียงนาทีเดียว
ใช่ค่ะเงินออกไปแค่หนึ่งนาที
นี่แหละค่ะทีนี้คุณนิตยาก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สนบังชันนะ
เอาเรื่องมาร้องทุกข์จะให้ทนายช่วยให้ตามคดีหน่อย
ทีนี้มันก็ต้องฝากต้องเตือนกันนะคะเรื่องมิจฉาชีพแบบนี้
มันมาทุกรูปแบบจริงเราเน้นย้ำมาตลอดนะ
และสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือ

ค้างเขาบอกว่าจริงถ้าเกิดมือถือค้างนี่คือจะต้องแบบถอดซิมเลยนะ

เธอบอกว่ามิจฉาชีพมันรู้เหรอว่าเราสั่งสินค้าอยู่ว่าเรารอสินค้า
พี่บุ๊คเป็นไหมหลายเรื่องแล้วนะมันจะมาลิงก์กับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะ
ตอนนั้นอย่างเช่นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องที่ดินถูกป่ะ ใช่
แล้วคุณต้องแบบว่าแจ้งยืนยันเลยนะว่ายกเลิก
ที่จะถึงนี้รอคืนภาษี เดี๋ยว สักพักหนึ่งสำนักงานภาษีมาเลย เออน่า กลัวค่ะ

หรือมันมีข้อมูลรั่วไหลนี่สิคุณผู้ชมอันนี้น่าห่วงนะ